โพสต์คลิปเอาไว้คือเธอเนี่ยเอาหอยสังไปคืน
ชายหาดอ่าวบ่อทองหลางที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
เพราะเธอไปเก็บหอยสังมาแล้วมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นจนเธอต้องเอาไปคืนนะคะ
มาถ่ายรูปที่มาถ่ายรูปชุดว่ายน้ำตรงนี้แล้วเห็นสังทอง ก็เลย ก็จะเก็บไป มันน่ารักดี ทีนี้นะคะ เมื่อวานตอนคืน เข้าห้องน้ำอยู่
ได้มีเสียงแบบนี้ค่ะ แป๊บนึงนะ เสียงแบบเนี้ย

คืนเลยค่ะ เพราะว่าเราเอาหอยเอาไปไว้ตรง ตรงหน้ากระจกห้องน้ำ
วันนี้เราก็มาคืนนะคะ เพราะว่า มีหุ่น มีหุ่นสังทองอยู่
รอตรงนี้ เอาไปคืนก่อนนะคะ

เอามาคืน นี่นะคะ เงาะป่า
เอามาคืนนะ นี่ไหม

ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าของโพสต์เลยค่ะคุณนบพันธ์นะคะ
เธอก็บอกว่าช่วงสงกรานไปเที่ยวทะเลแหวกที่อ่าวบ่อทองหลางกับครอบครัว
ไปถ่ายรูปที่ชายหาดไปเจอหอยสังแล้วโอ้โหสวยมากแปลกตาเลยเอากลับห้องไปด้วย
เอาไปล้างน้ำวางไว้ที่หน้ากระจกในห้องน้ำ
แล้วตอนดึกลุกไปเข้าห้องน้ำ
แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนร้องดังออกมาจากหอยสัง

เธอบอกว่าเธอไม่ได้ฝันเธอได้ยินจริงเพราะเธอลุกไปเข้าห้องน้ำ
เลยรีบวิ่งไปหาแฟนนุ่มคุมโปรงแล้วก็เล่าให้แฟนฟังอะค่ะ
ล้างเอาหอยเพราะว่ากลัวโควิดก็เอาหอยไปล้างตรงอ่างล้างหน้าห้องน้ำแล้วก็วางไว้ตรงนั้นเลย ค่ะแล้วพอเสร็จแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็ปล่อยไป
ก็ประมาณสักก่อนนอนเที่ยงคืน
ก็เข้าห้องน้ำปัสสาวะอะไรอย่างนี้

เท่านั้นแหละค่ะหนูก็รีบวิ่งกระโดดมาบนเตียงเลยค่ะ
เพราะว่าแฟนอยู่บนเตียงก็กระโดดมาเลยก็บอกว่าเนี่ย
หนูก็บอกเรียกชื่อแฟนแบบเนี่ยลุงเอ๊เนี่ยมีเสียงแบบนี้นะ
แล้วแฟนก็บอกว่าคิดมากหรือเปล่า
หนูก็เลยบอกว่าไม่มันจริงมันจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเสร็จแล้วเขาก็แบบเหมือนลุงเอ๊นอนไม่หลับเลย
เขาก็ไปเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้
เขาบอกว่ามันเหมือนมีคนเหมือนมีคนเดินอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาก็สวดมนต์ทั้งคืนเขาบอกว่าทั้งหลับหลับตื่นตื่นคือนอนไม่หลับเลย
แล้วพอเสร็จแล้วก็คือหนูอะคุมโปรงไปเรียบร้อยแล้วหนูกลัว
แล้วพอเสร็จแล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไร
เพราะว่าเนื่องด้วยอยู่ในโรงแรมมันก็แบบกลัว
เหมือนมีเด็กน้อยหอยสังเนี่ยสังทองอย่างนี้แหละฮะโอ้โห
ท่านผู้ชมครับสุดท้ายเธอกับแฟนนุ่มตัดสินใจเอาหอยสังไปคืนตรงชายหาดนะครับ
ตอนที่เอาไปคืนเนี่ยเธอบอกตกใจครับที่โขดหินเนี่ยไปเจอรูปปั้นเงาะป่าอยู่ด้วยนะฮะ
เหมือนเรื่องสังทองเลยนะครับก็เลยบอกกล่าวขอโทษไป
แล้วเธอบอกว่าหลังจากนั้นหลังจากเอาหอยสังไปคืน ไปขอเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหารใกล้ๆกัน
อยู่ครับไปเจอดอกไม้จันทร์ในห้องน้ำ แล้วได้ยินเสียงเด็กร้อง ออกมายิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก
เพราะใกล้ห้องน้ำที่เธอไปเข้าเนี่ยมีหลุมศพเด็กที่โบกปูนเอาไว้ด้วย
เธอบอกเที่ยวทริปนี้นี่โอ้โหหลอนมาก
และที่เอามาโพสต์ในติ๊กต๊อกนี่ไม่ใช่อะไรหรอก
ว่าไปเที่ยวเนี่ยไม่ควรไปหยิบไปฉวยไปจับไปเก็บอะไรกลับบ้าน
นอกจากทำลายธรรมชาติทำธรรมชาติเสียหายเนี่ย
ค่ะ อืม นะฮะ ท่านผู้ชมครับ